ไปไม่ได้แล้วต้องไป ประชาธิปัตย์ ขายอยู่

เอานะแต่วันนี้เวลาจำกัด น้ำไม่แก้กับเอวครับ
คุณลุงเหรอ ลุงสวัสดีจ้า
คุณหลานคุณลูก ลูกลูกชายอยู่ลูกสาวอยู่ เหรอ เอาละคุณลุงวันนี้มาเยี่ยม ระวังนะระวังนะ แปดสิบสี่ครับ แปดสิบสี่ แล้วเป็นอะไร เจ็ดสิบ
เป็นอะไรเนี่ย อ๋อกระดูกทับเส้น แล้วเคยรักษาบ่ เคยรักษาไหม ไม่หาย กระดูกกับเส้น อะไรครับ รักษา สิบ สิบสองปีเลยครับ แล้ว
ชอบอะไรลูกชอบวาดรูปไหมชอบอะไรไหม ชอบทำอะไรที่ผลิตผลิตออกมาได้ไหม
เป็น ต้องไปทางโน้นหรอก

อ๋อนี่สำหรับคุณลุง คนอื่นมีแต่อะไรครับ ครับ
ก็แจกถุงยังชีพไปแล้วครับเดี๋ยวนี้มีมียาสามัญ มียา
นี่มันอยู่ใกล้แค่นี้นะครับ มีอะไรก็ไปหาศูนย์ดำรงธรรมครับ ครับยาสามัญ
ถ่ายรูปกับลุงเขาหน่อย เย็นๆมาแล้วลูก
หลานมาทางนี้เลย หลาน มา ไปกับท่านนายกเลยครับ เด็กๆ มา เราต้องไม่ไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกัน ลูกลูกลูกลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเลยครับลูกเข้ามาเลยครับ อันนี้จะได้เห็นครับ ที่
เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน รัฐบาลไม่ทอดทิ้งเราเราก็ไม่ทอดทิ้งรัฐบาลมาเร็ว เดี๋ยวแชร์กัน
ครับขอบคุณมากครับ เข้าไปด้าน
ตัวดีๆนะโตเร็วๆนะลูก เรียนให้เก่งๆนะ อืม